ตอนนี้นะครับมีรายงานว่ามีความเคลื่อนไหว

เราจะไปติดตามการรายงานสด

นะครับจะ ขับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ
จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
มอบหมายให้พลตรีวิระโรจนวาท
เป็นผู้แทนมาศาล
บัดนี้ทุกฝ่ายพร้อมรับฟังการอ่านคำวินิจฉัยแล้วครับ
ศาลจะอ่านคำวินิจฉัยที่ ยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระหว่างประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้ร้อง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้ถูกร้อง
ประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้ร้อง ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบ
ข้อที่จริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้อง สรุปได้ว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน ห้าสิบห้า คน เข้าชื่อร้องต่อผู้ร้อง
ขอให้ส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเป็นบ้านพักของทางราชการ เป็นที่พักอาศัยของผู้ถูกร้อง และครอบครัว
ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง บุคคลที่เข้าพักอาศัยและใช้ไฟฟ้า และน้ำประปาของทางราชการ
ต้องเป็นบุคคลที่รับราชการอยู่เท่านั้น
การที่ผู้ถูกร้องยังคงใช้บ้านพักของทางราชการทหาร
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
โดยไม่เสียค่าเช่า ค่ากระแสไฟฟ้า และค่าน้ำประปาให้กับทางราชการทหาร
จึงเป็นการอยู่อาศัยโดยไม่มีสิทธิ์อันชอบด้วยกฎหมาย
ถือเป็นการรับประโยชน์ใดๆจากหน่วยราชการ
หน่วยงานของรัฐนอกเหนือไปจากที่หน่วยราชการ
หน่วยงานของรัฐปฏิบัติต่อบุคคลอื่นในธุรกิจการงานปกติ
อันเป็นการกระทำที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่ง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วรรคหนึ่ง อนุสาม
ทำให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง อนุห้า

การกระทำดังกล่าวยังเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้ง ผู้ว่าการ ตรวจเงินแผ่นดิน และหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ และองค์กรอิสระ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อันเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บอนุสี่ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุห้าอีกด้วย
ผู้ร้องจึงส่งคำร้องเพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบ

คำชี้แจงของผู้เกี่ยวข้อง
และเอกสารประกอบแล้วเห็นว่า
คดีมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้

ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง
และกำหนดประเด็นที่จะต้องพิจารณาวินิจฉัยว่า
ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง อนุสี่
ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุ ห้า
และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง อนุ ห้า
ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่ง
และมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วรรคหนึ่งอนุสาม
หรือไม่นับแต่เมื่อใด
ข้อเท็จจริงในคดีปรากฏว่า
ผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้า

ในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพัน
ขณะที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
พักอาศัยที่บ้านพักอาคารหมายเลข
ซึ่งบ้านพักหลังนี้ได้มีการปรับโอนให้มีสถานะเป็นบ้านพักรับรองกองทัพบกในปี สองพัน
และปัจจุบันเป็นพื้นที่ในความครอบครองดูแลและใช้ประโยชน์ในราชการของกองทัพบก
มีประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยเบื้องต้นก่อนว่า
ผู้ถูกร้องกระทำการอันมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งอนุห้าประกอบมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบหกวรรคหนึ่งและมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่วรรคหนึ่งอนุสามหรือไม่
เห็นว่า เมื่อพิจารณาระเบียบกองทัพบกว่าโดยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อ ห้า

ในบ้านพักรับรองกองทัพบกต้องมีคุณสมบัติตามข้อใดข้อหนึ่งดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง เป็น
ซึ่งทำคุณประโยชน์ให้กับกองทัพบกและประเทศชาติ และเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกมาแล้ว
ข้อ เจ็ด กำหนดให้แบ่งประเภทของบ้านพักรับรองกองทัพบก
สำหรับผู้มีสิทธิ์เข้าพักอาศัยตามข้อ ห้า ดังนี้
บ้านพักรับรองกองทัพบก อาคารหมายเลข เจ็ดสิบ
เป็นบ้านพักรับรองของผู้บัญชาการทหารบก
บ้านพักรับรองกองทัพบกอาคารหมายเลขหนึ่ง
และที่กองทัพบกกำหนดขึ้นในภายหลัง
เป็นบ้านพักรับรองของผู้บัญชาการชั้นสูงของก

อดีตผู้บังคับบัญชาในข้อ ห้าจุดสอง ข้อ แปด วรรคหนึ่ง
กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์เข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก
หมดสิทธิ์เข้าพักอาศัยในกรณีดังต่อไปนี้
ย้ายออกนอกกองทัพบก
ออกจากราชการไม่ว่ากรณีใด

เมื่อกองทัพบกพิจารณาให้หมดสิทธิ์การเข้าพักอาศัย
ข้อ แปด วรรคสองกำหนดว่า
สำหรับผู้มีสิทธิ์เข้าพักอาศัยตามข้อ ห้า
ถ้าหมดสิทธิ์เข้าพักอาศัย
ข้อ แปดจุดหนึ่ง หรือ แปดจุดสอง แล้ว
กองทัพบกอาจพิจารณาให้มีสิทธิ์เข้าพักอาศัยเป็นกรณีเฉพาะรายก็ได้
และข้อ สิบเอ็ด กำหนดว่า
บ้านพักรับรองที่กองทัพบกกำหนดให้กองทัพบกพิจารณาความเหมาะสม ในการสนับสนุนงบประมาณค่ากระแสไฟฟ้าและน้ำประปา ตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็น ต่อการพักอาศัยตามความจำเป็นและเหมาะสมในการใช้งาน
ประกอบคำชี้แจงของผู้บัญชาการทหารบกที่ชี้แจงว่า
ขณะผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ถูกร้องยังคงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกอยู่
ผู้ถูกร้องจึงเป็นผู้มีสิทธิ์เข้าพักอาศัย บ้านพักรับรองกองทัพบก โดยอาศัยระเบียบกองทัพบกว่าโดยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อ ห้า และเมื่อผู้ถูกร้องเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพัน
แต่ผู้ถูกร้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ ก็ยังคงเป็นผู้มีสิทธิพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบกดังกล่าว
เนื่องจากผู้ถูกร้องเคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบก ซึ่งทำคุณประโยชน์ให้กับกองทัพบกและประเทศชาติ
และเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกมาแล้วตามข้อ ห้าจุดสอง หาใช่อาศัยในบ้านพักรับรองในฐานะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพียงสถานะเดียวไม่
ซึ่งหากผู้ถูกร้อง ไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบก แม้เป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นพลเรือนย่อมไม่มีสิทธิพักอาศัยในบ้านพักรับรองตามระเบียบของกองทัพบกนี้ได้
นอกจากนี้ข้อ แปด กำหนดให้อำนาจกองทัพบกพิจารณาให้ผู้ มีสิทธิ์เข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก ที่หมดสิทธิ์เข้าพักอาศัย
ออกจากราชการไม่ว่ากรณีใดๆ ให้มีสิทธิ์เข้าพักอาศัยเป็นกรณีเฉพาะรายก็ได้
การที่กองทัพบกกำหนดให้อาคารหมายเลข สองห้าสามทับห้าสี่ เป็นบ้านพักรับรอง
แม้จะเป็นการกำหนดขึ้นภายหลังปรากฏตามหนังสือกบ ทบ ด่วนมาก
ที่ต่อกหศูนย์สี่ศูนย์สี่ทับหนึ่งห้าหกศูนย์ ลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน
โดยอนุมัติให้ปรับโอนอาคารเรือนรับรองดังกล่าว เป็นบ้านพักรับรองกองทัพบก
ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพบกก็ตาม แต่เป็นการกำหนดโดยอาศัยอำนาจ
ตามข้อ เจ็ดสิบสอง เจ็ดจุดสอง ให้กระทำได้ ส่วนการที่กองทัพบกสนับสนุนงบประมาณค่า
กระแสไฟฟ้าและน้ำประปาในการใช้งานในบ้านพักรับรอง กองทัพบกพิจารณาความเหมาะสมในการสนับสนุนงบประมาณค่ากระแสไฟฟ้าและน้ำประปา ตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่นๆ
ที่จำเป็นต่อการพักอาศัยตามความจำเป็นและเหมาะสมในการใช้งานตามที่กำหนดไว้ในข้อ สิบเอ็ด แล้ว
นอกจากนี้การให้สิทธิ์ดังกล่าวข้างต้น กองทัพบกได้พิจารณาให้สิทธิ์แก่บุคคลผู้เข้าเงื่อนไข มีคุณสมบัติในการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก
มิใช่ให้สิทธิ์เฉพาะกรณีผู้ร้องเท่านั้น เห็นได้ว่าการที่ผู้ถูกร้องพักอาศัย ในบ้านพักรับรองที่กองทัพบกจัดให้ และได้รับการสนับสนุนค่า
กระแสไฟฟ้า และน้ำประปา เป็นไปตามดุลยพินิจของกองทัพบก ที่มีอำนาจพิจารณาตามระเบียบกองทัพบก ว่าโดยการเข้าพักอาศัยในบ้านพักรับรองกองทัพบก
นอกจากเป็นหัวหน้าของคณะรัฐมนตรี
ซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินแล้ว
ยังมีฐานะเป็นผู้นำของประเทศ
ความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรี
รวมทั้งครอบครัวมีส่วนสำคัญ
รัฐมีหน้าที่จัดการดูแล
ให้ปลอดภัยแก่นายกรัฐมนตรี
และครอบครัวตามความเหมาะสมแก่สภาพการ
การจัดบ้านพักรับรองที่ปลอดภัย

สร้างความพร้อมทั้งสุขภาพกายและจิตใจ

ล้วนเป็นประโยชน์ส่วนรวม

ที่รัฐพึงจัดให้มีที่พำนัก
แก่ผู้นำของประเทศ

รัฐเคยกำหนดให้สถานที่บางแห่ง
เป็นที่พำนักของนายกรัฐมนตรี

การบำรุงรักษายังไม่พร้อมใช้

ผู้นำของประเทศอย่างได้สมเกียรติ

ประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

และสนับสนุนค่ากระแสไฟฟ้า

เคยได้รับสิทธิ์ตั้งแต่คราวดำรงตำแหน่ง

ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน

ว่าโดยการ พักอาศัย

ประกอบกับกองทัพบกกองทัพบก

แก่ผู้มีคุณสมบัติตามระเบียบ
นั้น โดยถือเป็นสิทธิของบุคคล
อันเนื่องมาจากการดำรงตำแหน่ง

ชั้นสูงของกองทัพบก

ที่ปฏิบัติต่อบุคคลอื่น
ในธุรกิจการงานปกติ
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่ง
ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วรรคหนึ่ง อนุสาม

ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง อนุห้า
ประเด็นที่จะต้องวินิจฉัยต่อไปมีว่า
ผู้ถูกร้องกระทำการฝ่าฝืน

ทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุ
ห้า อันจะทำให้

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง อนุ

พักอาศัยบ้านพักรับรองกองทัพบก
ซึ่งกองทัพบกพิจารณาจัดบ้านพักรับรองกองทัพบก
และสนับสนุนค่ากระแสไฟฟ้า

กองทัพบก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้ว

มากกว่าประโยชน์ของประเทศ
ไม่เป็นการแสวงหาประโยชน์

ในประการที่อาจจะทำให้กระทบกระเทือน
ต่อการปฏิบัติหน้าที่

เว้นแต่เป็นการลับที่มีบทบัญญัติ

หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม

ตามที่กำหนดไว้ในมาตรฐานจริยธรรม

ประกอบข้อ เจ็ด ข้อ แปด
ข้อ เก้า ข้อ สิบ และข้อ สิบเอ็ด

มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ อนุ ห้า

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา

ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้อง

ตามรัฐธรรมนูญมาตรา

และมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง

มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่ง

เป็นการอ่านคำวินิจฉัย

โดยมีการอ้างถึงการที่

บ้านที่ท่านนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้น
หนดอีกว่าคนที่จะมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้บังคับบัญชา
ระดับสูง หรืออดีตผู้บังคับบัญชาระดับสูง ท่านนายกเป็นไหมเป็นนะฮะอ้าวการจัดหา อืมค่ะ เป็น
ธรรมนูลท่านมองว่าเป็นสถานที่ที่ยังไม่พร้อมใช้
และการที่กองทัพบกนั้นได้จัดสรรบ้านพักรับรองนะครับ
เห็นว่าผู้พักอาศัยนั้นไม่ได้รับประโยชน์อื่นใดนะครับ
การจัดบ้านให้การจ่ายค่าไฟฟ้าค่าน้ำปลาปลา
เป็นไปตามระเบียบของที่พักของกองทัพบก
ความเป็นรัฐมนตรีของท่านนายกรัฐมนตรีและ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจึงยังไม่สิ้นสุดลง
ขณะที่คำร้องของฝ่ายค้านนะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุห้า
เรื่องเกี่ยวกับการพักอาศัยในบ้านรับรองนะครับ
และมีการสนับสนุนค่าไฟค่าน้ำปลาปลาก็เป็นไปอย่างที่
ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือ
ไม่ถือเป็นการใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นการขอ
ไม่ได้เรียกรับไม่ได้เป็นการยอมที่จะรับทรัพย์สินนะครับ
ดังนั้นเนี่ยจึงไม่เข้าข่ายในการฝ่าฝืนจริยธรรมครับ
ก็คือไม่ผิดทั้งเรื่องของกฎหมายและไม่ผิดทั้งเรื่องของจริยธรรม ครับ
และสรุปว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรียังคงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป
สงสัยเหมือนกันนะคะบ้านพิศนุโลกยังไม่พร้อมใช่ไหมคะ

บ้านพิสุโลกเนี่ยมีความเก่าแก่นะครับแล้วก็มีการให้เหตุผลจากฝั่งรัฐบาล
บอกว่าต้องซ่อมแซมและขณะนี้เนี่ยก็ยังซ่อมแซมไม่เสร็จสิ้น นะครับ ค่ะ